ข่าวนี้ต้องนี่ก่อนถอนหายใจก่อน
แล้วบอกโอ๊ยเนาะมันเกิดอะไรขึ้นนะ
คือจะไปทำความดีจะไปแจกของให้ผู้ที่

ปรากฏว่าแย่งกันทำดีหรือยังไง
แล้วทำไมต้องมีการเอาปืนมาขู่กันด้วย
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะครับ ค่ะ

ได้ได้ ได้เดี๋ยวนี้ไหม มาดิ มา เนี่ยยืนอย่างนี้นะ จับให้หน่อยว่าจับให้

ยืนตรงนี้ครับ
คุณน่ะคุณไทยอะคุณยังโดนเขาถีบ

บ้านตัวเองยังอยู่ไม่ได้เลย โอ้ยที่บ้านมึงเหรอเนี่ยฮะ ป๋า
ยิงสองตัว

ถ้าไม่เล่าต้นสายปลายเหตุก็ดูคลิปไม่รู้เรื่อง

คุณผู้ชมดูคนเสื้อขาวคนเสื้อฟ้าอะไรให้ดีนะฮะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่หนองแข็ม
ที่อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
คือกลุ่มคนกลุ่มนี้ก็จะไปแจกของยังชีพ
ให้กับชาวบ้านที่กักตัวโควิด สิบเก้า
แต่มันมีปัญหาแบบนี้ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันที่ สิบหก สิงหาคม
คือทางป้องกันและบรรเทาสาภัยตำบลหนองแข็ม

ไปมอบให้กับชาวบ้านที่เขากักตัวโควิด สิบเก้า อยู่ที่บ้านนะครับ แต่รองนายกอบตคนเสื้อสีขาวนะคุณนะ ขับรถเข้ามาถึงจุดจะแจกของ
จะให้นายกอบตเป็นคนแจกเองเท่านั้น
เจ้าหน้าที่อย่าเพิ่งแจกนะเดี๋ยวนายกอบตท่านมาแจกเองเลยนะครับ
ทีนี้มันก็เลยเกิดการโต้เถียงกัน
เถียงกันว่าเอ้าทำไมถึงยังแจกไม่ได้ล่ะ
แจกก็เหมือนกันแหละมันก็เป็นการทำความดี

รองนายกก็บอกไม่ได้ต้องรอให้นายกอบตมาแจกเองเท่านั้น
ทีนี้ครับรองนายกอบตคนเสื้อขาวก็โทรตามนายกอบต.
นายกอบตมาถึงนายกอบตเป็นคนใส่เสื้อสีฟ้านั่นไงคุณ
มาถึงและทีนี้ครับมันเกิดการถกเถียงกันบานปลาย
แค่ว่าจะให้นายกอบตเป็นคนแจกคนแรกนะคุณ
มันกลายเป็นการเถียงกันบานปลายจนนายกอบตก็อารมณ์ขึ้น
เดินไปหยิบปืนจากเบาะรถจักรยานยนต์ออกมา
ทีนี้ครับคนที่ถ่ายคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ
ก็คือประหลัดอบตซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปเลยวิ่งหนีมาเห็นไหมคลิปวิ่งหนี
วิ่งหนีมาที่อนามัยมาขอให้คนที่อนามัยช่วย
พี่ไปไหนหมดนะที่อนามัยเจ้าหน้าที่ไปไหนหมดมาช่วยกันหน่อยนะครับ
ทีนี้ครับชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟัง
บอกว่านายกอบตกับประหลัดอบตจริงมีปัญหากันมานานแล้ว
เพราะว่าทางประหลัดอบต เอาข้อมูลทุจริต
การสร้างสนามฟุตบอลของทางอบตไปส่งให้ปปชเขาตรวจสอบ
ทำให้นายกอบตไม่พอใจ
ก็เลยมีเรื่องกันมาเรื่อยมานะฮะ
ทีนี้ครับสำหรับเหตุการณ์นี้ได้ให้นิติกร
ดำเนินการแจ้งความนายกอบตที่เอาปืนมาขู่แล้ว

ท่านนายกอบตอยากจะมาชี้แจงอะไรกับไทยรัฐ
ก็ติดต่อมาได้นะฮะแต่ตอนนี้